กล้องวงจรปิดทำให้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างที่มันเกิดขึ้นมากมาย

จากเหตุการณ์ที่คลิปชายแต่งกายครึ่งท่อน
เป็นตำรวจแหละนะฮะเอาปืนไปขู่คนไปซื้อโจ๊ก
อยู่ที่ร้านริมทางที่ขอนแก่น
รองภูมิกับตำรวจภูทรกระนวลล่าสุดถูกย้ายด่วนแล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกวิสุทธิ์เคร่งจริงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่โลกโซเชียลเผยแพร่คลิปเหตุการ
ชายแต่งกายครึ่งท่อนคล้ายกับชุดตำรวจ
แล้วก็ไปชักปืนข่มขู่คนขับรถสิบล้อในร้านโจ๊กแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกระนวล
เหตุเกิดประมาณตีหนึ่งของวันที่ สิบสาม มีนาคม
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าชายที่แต่งกายครึ่งท่อนเนี่ยมีอาการคล้ายคนเมาสุรา
ชักปืนแกว่งไปแกว่งมาครับจึงสอบจนพบว่าชายคนนี้เป็นตำรวจจริง
ยศพันธ์ตำรวจโทครับคือพันธุ์ตำรวจโทยุทธนาวิรักษา
เป็นถึงรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูทรกระนวลเลยนะครับ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกวิสุทธิ์กล่าวอีกว่า
หลังตรวจสอบพบตัวแล้วก็เรียกมาสอบถามในเบื้องต้น
แล้วก็สั่งให้ทำรายงานชี้แจงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยละเอียด
พร้อมตั้งกรรมการสอบส่วนข้อเท็จจริง
และก็ให้บรรยายงานผู้บังคับบัญชาตามระเบียบแล้ว
ล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีพรหมณัฐเขตหามคำภัยครับ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ก็เซ็นคำสั่งย้ายเลยเป็นการย้ายด่วนนะฮะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
กว่าจะสอบแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ

ก็คือพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เพราะว่านอกเวลาราชการแล้วก็แต่งกายครึ่งท่อนด้วย